หลายคนต้องเคยใช้บริการคุณเคยใช้แน่นอน

นอกจากต้องดูแล้วว่าเส้นทางจะพาเราไปหลงหรือเปล่า
ต้องระวังคนขับแท็กซี่บางที
เราต้องดูว่าจะปลอดภัยไหมจะอันตรายไหม

กำลังจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่า
เขามีชาวเน็ตนะมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งคุณผู้ชม

รู้ว่าเดี๋ยวนี้มิเตอร์ขึ้นทุกหนึ่งวินาที
ย้ำนะเขียนว่าทุก๑วินาทีครับ
โกงกันขนาดนี้เอากระเป๋าตังค์ไปเถอะ
อันนี้คือถ่ายเป็นคลิปดูที่มิเตอร์เลย
ดูสิฮะเลขขึ้นแป๊บขึ้นอีกแล้ว
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
เจ้าของคลิปโดยสารแท็กซี่ทะเบียนท้อทหารรอเรือ
แล้วก็พบว่ามิเตอร์ขึ้นเร็วผิดปกติครับ
ชาวเน็ตก็พอไปดูคลิปนี้ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานา
ส่วนหนึ่งก็แนะนำให้เจ้าของคลิปไปแจ้งทางกรมการขนส่งทางบก
ส่วนตัวบางส่วนก็แสดงความคิดเห็นว่าเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว
ซึ่งคล้ายกันคือมิเตอร์ขึ้นเร็วมากนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลองสังเกตจากคลิปคุณผู้ชมลองดูพร้อมกันนะฮะ
ที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด วินาทีครับ ตอนเริ่มเนี่ยคลิประยะทางอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตร ราคาตอนนั้นเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ว่าพอจบ ค่ะ
คลิปนะครับที่ สามสิบจุดหก กิโลเมตร ผ่านมา สอง กิโลเมตร ราคาขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท

ทีนี้มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนหน่อยดีกว่านะคะคุณผู้ชม
เทียบเรื่องของราคาค่าโดยสาร
ตามมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ซึ่งระยะทางที่เห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ

คือ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
แต่ว่ามิเตอร์ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ราคาพุ่งขึ้น สองร้อยหกสิบห้า บาท
แปลว่าส่วนต่างคือ สี่สิบ บาท

แล้วก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลทีมข่าวของเรา
รถปลดทุกข์ก็ติดต่อสอบถามไปยังกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ว่าได้เห็นคลิปนี้หรือยังทราบหรือยัง
แล้วก็ตอนนี้เรียกแท็กซี่คันดังกล่าวมาพบ
เพื่อตรวจสอบมิเตอร์ว่ามีความผิดปกติเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร

เป็นผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกตอนนี้

ครับสวัสดีครับคุณทัศนีคุณอาริยาครับ

จากที่มีคนแจ้งมาแบบนี้เอาแท็กซี่ไปตรวจสอบแล้ว
ล่าสุดผลออกมาผิดปกติเป็นการโกงมิเตอร์ไหมครับ

ซึ่งมีมาตรค่าโดยสารขึ้นผิดปกตินะครับตามที่ได้ดูกันแล้วนะครับ
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกนะครับได้ประสานกับผู้ที่ถูกร้องเรียนนะครับ
ตามตัวได้แล้วคือนายธวัชชัยสุนะครับ
ก็ให้ความร่วมมือจากกรมการขนส่ง ด้วยดีนะครับ
ซึ่งวันนี้ได้มีการนำรถมาให้กรมการขนส่งทางบก
ตรวจสอบนะครับ ซึ่งเราได้เอานำรถเข้าตรวจสอบ ครับ
เพื่อตรวจสภาพนะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของมาตรค่าโดยสารนะครับ
เป็นเครื่องสปีดโดมิเตอร์นะครับ ซึ่งผลจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยอืม
จากเครื่องทดสอบคำนวณระยะทาง แล้วก็เวลาและค่าโดยสารนะครับ
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งมีการตรวจสอบต่อไป อ๋อ
ในเรื่องของขนาดยางนะครับขนาดยางก็เป็นสาเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้มาตรโดยสารเนี่ยขึ้นผิดปกติได้เพราะขนาดยางก็ถูกต้องตามที่
กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็เราก็ตรวจสอบ
เป็นเรื่องของหมายเลขประจำรถของมิเตอร์นะครับ
ก็ตรงตามที่ได้จดทะเบียนไว้อันนี้เราตรวจสอบด้วยด้วยเครื่อง
เครื่องมือนะครับ เอ่อเราก็มาตรวจสอบใหม่
นี่ตรวจสอบในภาคสนามนะครับ ตรวจสอบในภาคสนามคือ
นำรถเนี่ยไปวิ่งจริงตามที่ผู้โพสต์ได้แจ้งไว้นะครับ คือวิ่งจากหอการค้าไปที่สุขสวัสดิ์ เก้าสิบครับ
เนี่ยตรงไปตามที่ทางราชการกำหนดนะครับ ทีนี้จาก เราก็มาดูต่อไปนะครับ ดูว่ากรณีแบบนี้ที่ อัตราไอ้หมายเลขไอ้มิเตอร์เนี่ยที่มันกระพริบเนี่ยสาเหตุนี่มันเกิดขึ้นจากเพราะอะไรนะครับ ครับ อืม
เราก็มาตั้งทีมวิเคราะห์กันอีกนะครับ
ก็สอบถามไปทางผู้เชี่ยวชาญทางช่างตรวจสภาพรถ
ก็ได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยบอกว่ามาตรค่าโดยสารรุ่นนี้นะครับ
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกนั้นให้ความเห็นชอบไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เป็นม่านรุ่นเก่าซึ่งไม่มีตัวสลิปนะครับ
ซึ่งม่านตัวนี้เป็นการใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับ
ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้าใช้นานเนี่ย
มันจะทำให้วงจรไฟเนี่ยอาจจะไปรัด
หรืออาจจะทำให้โปรแกรมเนี่ยชำรุดเสียหายได้
ทีนี้เราก็มาดูครับว่ามาตรตรงนี้
จะหมดอายุในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ หก

จะใช้มาตรค่าโดยสารที่มีใบเสร็จรับเงินเท่านั้น
ที่เป็นเรื่องในคลิปนั้นเป็นมาตรรุ่นเก่า
นะครับ แล้วแบบนี้ต้องต้องให้เปลี่ยนไหมครับ

เพราะว่ามิเตอร์ก็ขึ้นเร็วกว่าปกติแบบนี้

คุณธวัชชัยเนี่ยก็จะผิดในข้อหาที่
มาตราห้าวงเล็บสองคือใช้อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วนถูกต้องนะครับ
ซึ่งทางกรมการขนส่งทางบกก็ได้ปรับไปแล้ว
นะครับในอัตราไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
นะฮะ แล้วก็ให้คุณธวัชชัยเนี่ย นำเครื่องมาตรค่าโดยสารเนี่ยอ๋อค่ะ
ไปซ่อมที่บริษัทเหรียญอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ
ที่อยู่แถวบางเขน
ครับซึ่ง คุณนวชัยเนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วพร้อมใบเสร็จค่ะ ครับ
ก็เอาม่านเข้าโดยสารนี้ไปซ่อม
ก็มีค่าคิดค่าบริการต่อสายไฟหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นะครับแล้ว ก็ค่าตรวจเช็คแผงวงจรมิเตอร์หนึ่งร้อย อืม

ตอนนี้มาตรค่าโดยสารของรถคันหมายเลขทะเบียน
ททหารเรือแปดศูนย์เก้านี่ก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้แล้วครับ
พอคะเพราะฉะนั้นอยากให้ข้อมูลเป็นความรู้หน่อยค่ะ
ถ้าเกิดระยะทางที่วิ่งไปประมาณ สอง กิโลเมตรแบบนี้

กิโลเมตรแรกนี่สามสิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ที่เราเราเอาไปทดสอบเนี่ยคุณมด
กิโลแรกเนี่ยมันจะขึ้นสองบาทเป็น สามสิบเจ็ด นะครับ ครับ อืม ค่ะ

เครื่องทดสอบนี่ก็ตรงนะฮะตรงทุกอย่างครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอมากนะครับ
ขอบพระคุณครับคุณสุกรีจามรุภูมิครับ
ท่านผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกนะฮะก็
เรื่องต้นน่าจะเป็นความผิดปกติของวงจรไฟ
มิเตอร์ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็สิบกว่าปีแล้ว
ถูกต้องแล้ว ก็มิเตอร์นี้นี่คือจะหมดอายุประมาณปีหก นะฮะ
หกหนึ่ง เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ตัวเลขของค่าโดยสาร

แต่ว่าตอนนี้ก็มีการแก้ไขซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

มิเตอร์ทุกรุ่นจะต้องเป็นรุ่นที่สามารถปริ้นต์ใบเสร็จออกมาได้

ล่าสุดนะครับคนขับรถคุณธวัชชัยก็ถูกปรับไปแล้ว หนึ่งพัน บาท